เอามาดูการแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครบ้างนะครับ
โอ้โหนกมีขนคนมีเพื่อนครับ

ผู้ว่าชัดชาติโทรหาลูกท็อปฮะ
ขออภัยเรียกลูกท็อปเป็นชื่อที่นักข่าวการเมือง

ค่ะ คุณวราวุฒิเหรอ อ่านายกรัฐมนตรีผู้ล่วงลับ
นี่ลูกท็อปคือลูกชายคุณบรรหาร

คุณชาติชาติโทรหารัฐมนตรีวราวุฒิ
ผมอยากได้เครื่องสูบน้ำมาช่วยหน่อยได้ไหม

วราวุศิลปะอาชาครับนะครับ
เพื่อส่งมอบเครื่องสูบน้ำขนาดสามสิบนิ้ว
ของกรมทรัพยากรน้ำหกเครื่อง
พี่ชัชชาติเอาไปใช้บริหารจัดการ
แก้ปัญหาการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพก่อน
มนตรีวราวุฒิเนี่ยไปดูจุดที่สถานีสูบน้ำพระขนงนะครับ
หารือกันจนได้ข้อสรุปว่า
เครื่องสูบน้ำที่รับมาห้าเครื่องจะติดตั้งที่สถานีสูบน้ำพระขนง
เพราะเครื่องสูบน้ำเดิมเนี่ยมันใช้ต่อเนื่องมาสองสัปดาห์แล้วไม่ได้หยุดเลย
เดี๋ยวมันจะพังต้องพักมันบ้างแล้วสลับกันใช้
ส่วนอีกเครื่องอะอีกเครื่องเนี่ยอยู่ระหว่างการติดตั้งที่ศรีนครินทร์บางนาครับ ครับ
รัฐมนตรีวราวุฒิบอกกับผู้ว่าชัชชาติกับทีมงานด้วยว่า
ถ้าพี่ต้องการเครื่องมือ นะหรือว่าเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม อ่า
หรืออยากจะได้กำลังพลของกรมอุทยานเนี่ย
รวมถึงความสามารถในการกำจัดผักตบชาวาเนี่ยนะ
ถ้ากกทมต้องการขอแค่บอก ขอแค่บอกครับจะจัดให้ ค่ะ
รัฐมนตรีวราวุฒิตอนที่คุยกันยังเชิญคุณพาดลถาวรกฤชรัตน์
ท่านเป็นใครอะอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ
ดูแลเครื่องสูบน้ำเนี่ยเอามารับฟังข้อสั่งการพร้อมกันไปเลย
พี่พาดลพี่พาดลเดี๋ยว มีอะไรนะพี่พาดลประสานกันท่านเลขา
ประสานเลย นะ ผักตบเนี่ย บอกพี่โสเอาเรือเล็กเรามาทำแบบที่สุพรรณ ครับแล้วก็ ได้ครับ โอเคเดี๋ยวมีเรื่องผักตบหน่อยทรัพยากรทางทะเล ครับ

เป็นชุดออกปุ๊บเดียวสามวันเกลี้ยง ครับ สามวันเกลี้ยง นะเนี่ย

นักข่าวถามประเด็นนี้ด้วยถามผู้ว่าชัชชาติบอก
คุณชาติชาติที่คุณสามารถราชพลสิทธิ

เขามาบอกเขามาวิจารณ์การทำงานของท่านผู้ว่าชาติชาติบอกว่า
อย่าใส่ใจเส้นเลือดฝอยจนลืมเส้นเลือดใหญ่นะ
ประเด็นนี้ผู้ว่าชัชชาติบอกว่ากรณีเส้นเลือดใหญ่ก็ดำเนินการอยู่
แต่อาจจะไม่เห็นผลภายใน๑๒เดือน
อย่างไรก็ตามมันต้องดูภาพรวม
ถ้าเส้นเลือดใหญ่ดีแต่เส้นเลือดฝอยไปไม่ถึง
ต่อให้อุโมงดีแค่ไหนน้ำไปไม่ถึงก็ไม่มีประโยชน์

คุณชัชชาติยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้น
อย่างถนนประชาศุกร์ถนนประชาสงเคราะห์

พอทะลวงท่อระบายน้ำแล้วมันดีขึ้นไหมดีขึ้น
แล้วก่อนน้ำท่วมเป็นวันพอทำให้เส้นเลือดฝอยให้มันดีขึ้นเนี่ย
น้ำมันก็ไปเส้นเลือดใหญ่ได้ไง
อันนี้ท่านก็ยกตัวอย่างงานที่ท่านทำนะครับคุณผู้ชมครับ